ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของนักร้องนักแสดงหนุ่มหน้าไทย
คมเข้มอย่างหนุ่มรอนพัทรพลก่อนหน้านี้ใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกัน
พักหลังเนี่ยโลกโซเชียลก็ไม่ค่อยได้อัปเดตหายไปไหน
ผลงานก็ไม่มีให้ได้ติดตามนะคะเขาป่วยป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
สายพันเอแล้วตอนนี้ได้มาอัปเดตอาการกันด้วย
ว่าอาการน้องรอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างรวมไปถึงผลงานกันด้วย ค่ะ
นี่ยังหล่อเหมือนเดิมนะหายไปจากหน้าจอเนี่ยคือไปพักรักษาตัว
คุณผู้ชมเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรอนบอกว่าป่วยเป็นไข้หวัดสายพันเอ
อยู่สามวันตอนนี้ถือว่าอาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ
บอกว่ายังคงมีสัญญาอยู่กับสังกัดเดิมก็ยังมีละครเจาะคิวถ่ายทำอยู่
กิจอะไรอย่างนี้จริงไม่จริงเดี๋ยวถามรอนดีกว่าค่ะ
ประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วครับก็เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันเอครับ

เราเสร็จงานดึกแล้วก็มีงานเช้าต่อตลอดเนี่ย
ก็ร่างกายอาจจะอ่อนแอครับก็เพิ่งหายป่วยครับผม
แอดมิตรไปประมาณสามวันก็เพลียครับ
มันเป็นอาการมันจะเหมือนกับไข้หวัดทั่วไปครับ

แล้วก็มันจะปวดเขาเรียกว่าอะไรมันล้าตามร่างกายนะครับ
คือไม่ค่อยเป็นอะไรบ่อยครับแต่พอเป็นเนี่ยคือก็เป็นหนักตลอด
ถ้าเกิดใครสังเกตที่ผ่านมาพอเป็นนี่คือเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยครับ
สัญญาตอนนี้อยู่กับบริษัทบอร์ดคลาสครับ

พี่หน่องเป็นผู้ใหญ่คนแรกเลยครับที่ให้โอกาสผมเรื่องละครการแสดงนะ
แล้วก็เนี่ยครับก็อยู่กับพี่หน่องมาตลอด
ตั้งแต่ก่อนที่สัญญาของเอฟจะหมดนะครับ

ก็น่าจะเหลืออีกประมาณสี่ปี สามถึงสี่ ปีประมาณนี้ครับ

สัญญาเขายังอีกยาวเลยล่ะยังได้ติดตามผลงานละครเขาอย่างแน่นอนนะ

คุณมีโอกาสไปเจอเขาเป็นยังไงหล่อไหมตัวจริงอยากรู้
คือตัวจริงจะบอกว่ารอนหน้าคมเข้มมาก

วันนั้นไปทำกิจกรรมทางน้ำด้วยกันคุณผู้ชมที่หัว

เขาก็ล่ำจริงซิกแพคเขาครบ
ว่าแบบพากันไปกินไก่ลงในน้ำอะไรอย่างนี้